ลิงกับกะปิเนี่ยเรารู้ว่ามันไม่ถูกกัน
ลิงเนี่ยกลัวกะปินะครับไม่เข้าใกล้เลยแหละถ้ามีกะปิมาวางอยู่
แล้วพลุล่ะคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะครับอยู่หลังปรางสามยอดเนี่ยนะฮะ
คือเขาจัดพิธีงานประจำปีแล้วมีการจุดพลุ
ครับ พอจุดพลุปั๊บเท่านั้นแหละครับ
จุดพลุคนถามลิงหรือยัง
มันกลัวมันตกใจครับคุณผู้ชมครับ
มันวิ่งออกมาจากหลังพระปรางสามยอดแบบนี้ครับ
ดูตรงนี้ว่าเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวดูภาพไปเรื่อยๆฮะ
ต้องรอลูกใหญ่นะ นี่ขนลุกป่ะ
ผมว่าเป็นร้อยตัวเขาบอกว่าน่าจะถึงพันตัวเป็นพันตัวด้วย

คือรถต้องหยุดอะ มันหนีเข้ามาบนถนนบนฟุตบาท
แถวบ้านเรือนแถวนั้นนะครับเพราะว่าตกใจเสียงพลุฮะ
เพราะยิงเนี่ยชุดใหญ่ทีเดียว โอ้โหดูดิ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับจุดพลุถามลิงหรือยัง
เพราะว่านอกจากกะปิแล้วลิงก็กลัวพลุเหมือนกันนะครับ